จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย

ด้วยวาจา และเพื่อความ

ผมเนี่ยได้เรียนถามกระทู้เนี่ย

ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย

เงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ในพระราชบัญญัติงบประมาณปี
จำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านที่ล่าช้านะครับ
ท่านประธานครับผมได้ขออนุญาตท่านประธาน
ได้ขึ้นภาพนะครับประกอบการอภิปรายครับ
เชิญนะครับ เนื่องด้วยในขณะนี้นะครับ
เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว
ข้าวนาปี ผลปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพัน
และปีนี้ราคาข้าวหอมมะลิทางภาคอีสานเนี่ย
ราคาตกต่ำอย่างมาก
ชาวนาขายข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ
ที่เป็นข้าวแห้งเนี่ยได้กิโลหนึ่ง ประมาณ เจ็ดถึงแปด บาท
ในขณะที่ต้นทุนการผลิตเนี่ยของชาวนาทางภาคอีสาน
และภาคอื่นนะครับ

หนึ่งเนี่ยราคาปุ๋ยราคาถุงละเก้าร้อยสี่สิบบาท
สอง น้ำมันดีเซล ราคาลิตรละ สามสิบสาม บาท
สาม ค่ารถเกี่ยวข้าวนะครับ

ต้องรอเงินประกันรายได้
ที่รัฐบาลบอกว่าจะชดเชยให้

กำหนดไว้ที่ให้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครอบครัวละไม่เกินสิบสี่ตัน

จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเนี่ย

เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนปีสองพัน

มีประมาณ สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน
และ เงินประกันรายได้

ตอนนี้ขายข้าวก็ไม่ได้ราคาขาดทุนนะครับ

นี่เป็นภาพนะครับที่
ผมเนี่ยได้พูดคุยกับชาวบ้าน

ที่ซื้อปัจจัยการผลิตต่างเนี่ย

ก็มีอยู่อันเดียวนะครับที่

เงินประกันรายได้เพราะว่ารัฐบาล

คราวนี้เนี่ยอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า

เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ

โรงแรมที่เคยทำงานเนี่ย

มีความเดือดร้อนค่าคลองชีพก็สูง

ผมก็จะเข้าสู่คำถามครับว่า

แต่ยังขาดเงินอีกประมาณเจ็ดหมื่นหกพันล้านบาท

ทั้งหมดนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

บริหารจัดการก็คือเรื่อง
ค่าเก็บเกี่ยวอีก ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท

จะจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ

เพราะชาวนาทางภาคอีสานฝากผมมา

อยากจะให้ท่านลำตี

ถึงจะได้เงินนะครับก็อยากจะ
ขอสอบถามความชัดเจนครับ

สสยุทธพงศ์จรัสเกษียร

จากประเด็นคำถาม
กระทู้สดของท่าน

คณะรัฐมนตรีนะครับ

ที่จะดูแล

ในเรื่องของเกษตรกร

ให้มีความเข้มแข็ง

ให้สามารถที่จะดำรงอยู่ได้

เกษตรกรนั้นถือเป็น

กระดูกสันหลังของชาติ
จึงขอกลับเรียนว่า

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนั้น
นะครับรัฐบาลนะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
ที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ให้แก่เกษตรกรนะครับ

นะครับในรอบปี

พันสองร้อยยี่สิบ

และได้ ใช้

ธกส นะครับ

เป็นผู้ดำเนินการ

นั้นนะครับได้ให้ความสนใจ

ท่วมนะครับแล้วก็ ในช่วงโควิดนะครับ
ก็เลยได้มอบให้ธกสนั้นได้จ่ายเงินไปเอ่อ
จำนวนสองครั้งนะครับงวดที่หนึ่งวันที่สิบห้า เอ่อ
ตุลาคมและ งวดที่สองนั้น งวดที่หนึ่งในวันที่เก้าพฤศ
พฤศจิกายนหกสี่และงวดที่สองในวันที่สิบ
พฤศจิกายนหกสี่นะครับ เอ่อจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น
สามพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ ล้านบาทนะครับ
ก็ได้จ่ายไปแล้วนะครับและจากคำถามของท่าน ว่าอีก ส่วนที่เหลืออีก
เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านเศษนั้นนะครับ เอ่อ รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนั้น
นะครับคิดเห็นอย่างไรก็ต้องบอกว่านะครับเอ่อ
กระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นผู้ที่จะต้อง เอ่อดูแลและก็จัดหาเงิน
นะครับเอ่อมาให้กับ เอ่อชาวไร่ชาวนานั้น นะครับเอ่อ
รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพนักท่านนายกรัฐมนตรี
นั้นนะครับก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับรายได้ของพี่น้องเกษตรกร
โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนานะครับท่าน กระทรวงการคลังนะครับ
จึงได้มีมาตรการนะครับจึงได้มีมาตรการในการที่จะดูแลเอ่อ
เงินก้อนนี้นะครับให้ได้มาที่จะจัด นะครับเอ่อ
ชดเชยจากเงินประกันรายได้ให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ
อย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องกลับเรียนท่านยุทธพงศ์นะครับ
ว่าการประกันรายได้จากการขายข้าวของพี่น้องชาวนา
และไม่ได้ ราคาตามเกณฑ์นั้นนะครับรัฐบาลก็จะมีกรอบวงเงิน
ในการชดเชยตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
งวดที่สามงวดที่สี่นะครับที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับ
ก็จะต้องเป็นงวดที่ เมื่อเกษตรกรได้ขายข้าวออกไปแล้ว
นะครับแล้วได้ราคาเท่าไหร่เอามาคำนวณนะครับ
กับราคาที่นะครับทางรัฐนะครับทางกระทรวงเกษตรได้ประกาศเอาไว้
ว่าเท่าไหร่และขาดเหลืออยู่เท่าไหร่นั้นจึงนำเงินส่วนต่างตรงนั้น
มาคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่นะครับและกระทรวงการคลังนะครับ
ก็จะจัดหาเงินนะครับไปชดเชยให้กับชาวไร่ชาวนา
ขณะนี้ตามที่ท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าตัวเลขนะครับ
ในงวดที่หนึ่งและงวดที่สองนะครับได้ขายข้าวไปแล้ว
และได้คำนวณออกมาเป็นเงินจำนวนประมาณนะครับ
จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ ล้านบาทนั้น
รัฐบาลก็ได้เร่งรัดนะครับให้จ่ายโดยให้ธนาคารเอ่อ
โดยให้ ธกสนั้นนะครับได้จ่ายไปนะครับ
วิธีการจ่ายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อคอลหานะครับ
ทางกระทรวงการคลังได้กำชับนะครับให้ธกสจ่ายโดยโอนเข้าบัญชีของพี่น้อง
เกษตรกรโดยตรงนะครับเพื่อตัดนะครับปัญหาด้านอื่นๆที่จะถูกนำมา
กล่าวอ้างนะครับก็ได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
และในขณะเดียวกันนะครับกระทรวงการคลังก็ยังได้เร่งรัด
ส่วนราชการต่างๆนะครับ ที่ได้ มาขอเงินนะครับ
เอาไปเพื่อชดเชยเอาไปเพื่อจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรและเอ่อ
ผู้ที่จะใช้เงินนะครับต่างเนี่ย ได้ขอเงินไปแล้วนะครับ
แล้วก็ โครงการต่างๆเหล่านั้นถ้าล่าช้านะครับ
ก็ให้สรุปโครงการมาและเงินที่เหลือกรอบวงเงินที่เหลือนะครับ
ก็จะได้นำกลับมาคืนให้กับกระทรวงการคลังกระทรวงการคลัง
ก็จะจัดเงินเอ่อที่ยังกระจัดกระจายอยู่นั้นนะครับเอ่อ
มาให้กับมาเตรียมไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับในงวดต่อต่อไป
เหตุที่ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับก็ต้องกราบเรียนเอ่อ
ท่านสสนะครับว่านะครับการใช้จ่ายเงินนะครับ
ตามมาตรายี่สิบแปดนะครับให้ใช้จ่ายเงินก้อนนี้ได้
ในกรอบวงเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนะครับ
งบประมาณในปีนั้นๆนะครับซึ่งขณะนี้ นะครับเอ่อ
ได้ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นส่วนมากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออยู่อีกไม่มากนะครับดังนั้นจึงจะต้องแจ้งให้กับส่วนราชการต่างๆเนี่ย
ที่ขอเงินก้อนนี้จากในกรอบวงเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ
เอาไปใช้แล้วถ้าโครงการไหนล่าช้านะครับ
ก็ให้ส่งตัวเลขกลับคืนมาเพื่อให้กระทรวงการคลัง
ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามมาตรายี่สิบแปดนะครับเอ่อ
จะได้รวบรวมนะครับเงินจำนวนนี้
ซึ่งก็มีจำนวน มากมายนะครับ
เอามาเพื่อเป็นกรอบวงเงินสำหรับจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาในเอ่อ
งวด ต่อต่อไปนะครับซึ่งกระทรวงการคลังนั้น
มีความกระตือรือร้นมีความตั้งใจเร่งรีบนะครับ
ที่จะ เตรียมเงินก้อนนี้เอาไว้นะครับ
ชดเชยส่วนต่าง รายได้ ตรงนี้อย่างไม่ย่อท้อ
แล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับก็ได้กราบท่านกราบเรียนท่านสสนะครับ
ขอบคุณครับ ครับเชิญ ยุทธพงศ์คำถามที่สองครับ
พรรคเพื่อไทย คือผม ได้เรียนถาม ท่านดรสันติ
ลำตีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับว่า เงินเนี่ย
ประกันรายได้นะครับที่ท่านจ่ายไปเนี่ย
เมื่อวันที่ หมื่นสามพัน ล้านเนี่ยก็คือเก็บเกี่ยวก่อน

ซึ่งขณะนี้วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็ผ่านไปเป็นเวลา เดือนเศษแล้วนะครับ

ขณะนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
ยิ่ง ช่วงปลายตุลาพฤศจิกานะครับไปถึง ช่วงกลางเดือนธันวาคมเนี่ย
ชาวนาก็ยิ่งเก็บเกี่ยวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้เนี่ย
ปัญหานะครับที่ ผมได้เรียนถามเนี่ยว่าที่ชาวนาเขาเก็บเกี่ยวแล้วแล้วเขาก็ไปแจ้งนะครับ
กับทาง รัฐบาลว่าได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ย
ผมในฐานะที่เป็นสส ทางภาคอีสานเนี่ย ก็ต้องมาทวงถามนะครับว่า
เงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับ เมื่อไหร่รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายให้
เพราะว่าชาวนาเนี่ยขาดทุนมากนะครับเนื่องจากปัจจัยการผลิตเนี่ย
ราคาสูงค่ารถเกี่ยวบางคนเนี่ย ยังไม่มีเงินค่ารถเกี่ยวที่จะไปจ่ายให้กับเจ้าของรถเกี่ยวเลย
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ของกินของใช้ก็แพงนะครับ
ก็อยากจะให้ท่านดรสันติเนี่ยนะครับให้ท่านบอกมาเลยครับว่า
ท่านมีแนวทางยังไงนะครับว่า ชาวนาเนี่ย เขาจะได้เงินเนี่ย
ชดเชยประกันรายได้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า
เหมือนว่าท่านบอกว่าท่านเนี่ยกำลังจะไปหาเงินนะครับ
แต่ว่าท่านต้องหาแนวทางในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน
ให้กับประชาชน กับชาวนาภาคอีสานนะครับที่เขากำลังเดือดร้อนในขณะนี้
และขณะเดียวกันครับท่านประธานฮะ การประชุมคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายน ที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย บอกว่าได้ให้นโยบายไปว่า
จะลื้อนโยบาย ประกันรายได้ข้าวเพราะเป็นภาระที่จะต้องใช้งบประมาณเยอะ
ก็อยากจะเรียนเป็นคำถามเลยครับว่าหนึ่ง
เงินนะครับค่าเก็บเกี่ยวเนี่ย จะได้ วันไหนเดือนไหนอย่างไรนะครับ
ชาวนาเนี่ยที่เขารออยู่เขาจะได้ทราบ
สอง เงิน ค่าชดเชยนะครับจากการเก็บเกี่ยวเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ
เงินภัยแรงและอุทธกภัยเนี่ยเมื่อไหร่จะได้
ก็อยากจะให้ท่านดรสันติเนี่ยได้ตอบถึงวันเวลานะครับ
เพราะว่าชาวนาเนี่ยเขารอด้วยความยากลำบากครับ
ขอบคุณครับ ครับเชิญรัฐมนตรีครับตอบตอบครั้งที่สองครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ และท่าน
ท่านสสที่ท่านสสผู้ทรงเกียรตินะครับ เอ่อ
ธนาคารเอ่อ กระทรวงการคลังนะครับ เอ่อ
ต้องขอเรียนท่านสสยุทธพงศ์นะครับว่า เอ่อ
กระทรวงการคลังนั้นนะครับ
มี มาตรายี่สิบแปดพรบวินัยการเงินการคลังนั้น
นะครับจะต้องปฏิบัติอยู่นะครับเอ่อ
พรบวินัยการเงินการคลังนั้นกำหนดให้นะครับ
กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอ่อ
ดำเนินการในเรื่องตามที่ท่านได้พูดถึงนั้นนะครับ
จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของงบประมาณนะครับ
ซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนั้นนะครับเอ่อ
คูณกันแล้วนะครับก็เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ย
มีมีเงินนะครับปัจจุบันเนี่ยมีกรอบวงเงินอยู่นะครับ
เก้าแสนสามหมื่นล้านบาทนะครับในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือนะครับ
ซึ่ง เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาทนี้นะครับเอ่อ
เงินส่วนใหญ่นะครับก็ได้เอ่อ
ทางกระทรวงการคลังก็ได้บริหารจัดการนะครับไปให้โครงการต่าง
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเอ่อ
ผมเชื่อว่าท่านสสคงทราบว่าเงินเหล่านี้เนี่ยเวลากรอบวงเงินให้กับ
ในส่วนราชการต่างๆไปแล้วเนี่ยนะครับการใช้จ่ายเงินนะครับ
เหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะไม่รวดเร็วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความรอบครอบนะครับ
ด้วยความตั้งใจการ ที่จะรีบดูเรื่องเงินเหล่านี้เนี่ย
มาให้ทันแก่พี่น้องเกษตรกรนั้นนะครับก็เลยจึงเอ่อ
ท่านว่าการกระทรวงการคลังจึงได้สั่งการไปยังเอ่อ
ในภาคส่วนต่างๆที่ใช้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ
ว่าถ้าส่วนใดที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือนะครับ
เอ่อ ใช้ยังไม่หมดให้ปิดโครงการแล้วก็ส่งตัวเลขเหล่านี้
คืนกระทรวงการคลังเพื่อกระทรวงเพื่อกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ
จะได้มีกรอบวงเงินเผื่อเอาไว้นะครับ
ในเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหก เอ่อ เจ็ดหมื่นหกพัน
หกพัน กว่าล้านนี้นะครับจะได้มาใช้ได้อย่างต่อต่อเนื่อง
เป็นงวดงวดนะครับและ นะครับการที่กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินชดเชย
ออกไปได้นั้นมันก็จะต้องให้ส่วนราชการนะครับ
ที่ไปประเมินการขายข้าวของพี่น้องชาวนาเนี่ยนะครับว่าเอ่อ
ในส่วนไหนขายได้จำนวนเท่าไหร่นะครับต่างจากราคาประกันเท่าไหร่
ไปสรุปรวบรวมเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับในแต่ละงวดแต่ละงวดนั้น
ส่งมาที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็จะจัดเงินนะครับ
ไปให้กับ พี่น้องเกษตรกรโดยผ่านธนาคาร
โดยผ่านธนาคารเอ่อธกสนะครับซึ่งครม.ก็ได้เอ่อ
สั่งการไว้นะครับให้กระทรวงการคลังร่วมกับสำนักงบประมาณนะครับ
แล้วก็ร่วมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดในการที่จะจัดเตรียมเงินเพื่อให้เพียงพอกับการที่จะจ่ายชดเชยให้กับพี่น้องเอ่อ
ชาวนานะครับรัฐบาลมีความตั้งใจนะครับมีความแน่แน่วแน่ในการที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ที่ ขายข้าวแล้วนะครับไม่ได้ราคานะครับตามสมควรนะครับ
เพราะว่าเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับที่รัฐบาลได้จ่ายออกไปนั้นพี่น้องชาวไร่ชาวนา
ก็จะได้นำไปจับจ่ายใช้สอยนะครับก็จะได้ไปสร้างเสริมเศรษฐกิจฐานราก
ซึ่งรัฐบาลเข้าใจนะครับและก็มีความตั้งใจในการดำเนินการ
ตามที่ท่านสสนั้นได้เป็นห่วงเป็นใยขอบคุณครับ ครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
คือท่านประธานครับผมฟังจากที่ท่านดรสันติเนี่ย
ได้ตอบไปแล้วนะครับเหมือน สรุปใจความก็คือว่า
ชาวนาเนี่ยยังไม่รู้อนาคตเลยครับว่า
จะได้เงินเมื่อไหร่เหมือนว่ารัฐบาลเนี่ย
ประกาศนโยบายไปแต่ไม่มีเงินนะครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย เงิน ประกันรายได้ข้าวเนี่ย
ยังขาดอีกเจ็ดหมื่นหกพันล้านแล้วยังมีเงินนะครับ
อีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องค่าบริหารจัดการ
ค่าเก็บเกี่ยวอีก ห้าหมื่นสี่พัน ล้านนะครับก็ตรงนี้เนี่ย
คือสิ่งที่ต้องฝากนะครับให้รัฐบาลเนี่ย
ได้เร่งดำเนินการนะครับเอาเงินเนี่ยมาช่วยชาวนา
เพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลแล้วท่านประกาศไปแล้ว
ท่านจะมาบอกว่าไม่มีเงินไม่ได้ครับ
เป็นคำถามในข้อที่สามของผมครับ
ท่านประธานครับ นอกจากนี้ครับ
ทำให้ประชาชนเนี่ยตกงานแล้วก็กลับไปอยู่ในต่างจังหวัด
แล้วก็ ขณะเดียวกันนะครับก็ตกงานว่างงาน
จากการปิดแคมป์คนงานปิดร้านอาหารปิดตลาดนะครับ
คราวนี้เนี่ย การแก้ปัญหานะครับคนว่างงานเนี่ย
ในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพัน
ก็คือในเอกสารที่นำมาเรียนท่านประธานนะครับ
เป็นคำแถลงที่ ท่านนายกได้แถลงต่อสภา
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
ว่าจะมี การลงทุนโดยใช้เงินกู้
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติ
การบริหารหนี้สาธารณะปี สองพัน
ที่ท่านลำตีสันติพร้อมพัฒน์เนี่ย

งบประมาณคนที่หนึ่งของงบประมาณปีสองพันห้าร้อย
ซึ่งผมก็ได้มีโอกาสร่วมทำงานกับท่าน
หน่วยงานนะครับเรียนท่านประธานครับ
ที่ได้รับเงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ประกอบไปด้วย หนึ่ง สำนักนายกรัฐมนตรี
กระทรวงกลาโหม สาม กระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ส่วนราชการที่ไม่สังกัด สำนักนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งสิ้นนะครับท่านประธานฮะ
หน่วยรับงบประมาณแปดกระทรวงหนึ่งร้อยเก้าโครงการ
เป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท
ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินกู้ตามพรบงบประมาณปีหกห้า
ที่ได้ผ่านสภาและประกาศใช้เป็นพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพัน
แต่ในขณะนี้ งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ได้ใช้ไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง

บริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังเนี่ย

ทั้งทั้งที่ได้มีมติคอลโลมอ
ให้ดำเนินการในเรื่องนี้ไปเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม

ที่มีลายเซ็นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย

นะครับในเงินกู้ยอด เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้าน
ซึ่งใช้ชื่อว่าเป็นเงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ตามพรบงบประมาณรายจ่ายปี

เงินกู้ยอด เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาทเนี่ย
เมื่อไหร่กระทรวงการคลังเนี่ยจะดำเนินการ
และนายกเนี่ยก็ได้แถลง
เงิน ยอดนี้นะครับ
เงินกู้ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านเนี่ย ต่อสภาไป
ซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้อง เป็นความน่าเชื่อถือ
นะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยได้แถลงต่อสภาไป
และขณะเดียวกันเนี่ยต้องเรียนท่านประธานครับว่า
เงินกู้ยอดนี้เนี่ยเป็นเงินกู้เพื่อเป็นงบลงทุนล้วน
แล้วก็กระจายไปถึงแปดกระทรวง
โครงการต่างเนี่ยที่ประชาชนเนี่ยที่เขาตกงาน

ก็อยากจะขอ เป็นคำถามนะครับถามความชัดเจน
จากท่านลำตีสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อสภาไป
ก็อยากจะขอความชัดเจนว่างบประมาณเงินกู้ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้าน
ซึ่งเป็นเงินกู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
ทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะดำเนินการเมื่อไหร่อย่างไร

ครับขอเชิญรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณ ท่านประธานท่านประธานครับ
ท่านสสยุทธพงศ์ผู้ทรงเกียรติครับ
ในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับ
โดยเฉพาะสำนักบริหารหนี้หรือสปน.ที่ท่านได้พูดถึงนั้นนะครับ
ผมในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ซึ่งได้ดำเนินการเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ
ในเรื่องที่จะต้องจัดสรร วงเงิน
จัดสรรเงินให้เพียงพอต่อรัฐบาล

ใช้งบประมาณในทุกภาคส่วนนะครับ
จากอดีตที่ผ่านมาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านคงทราบดีว่า
กระทรวงการคลังนั้นนะครับไม่เคยมีความบกพร่องนะครับ
ในเรื่องที่จะบริหารจัดการเงินนะครับ
ที่แผ่นดินจะต้องใช้ที่รัฐบาลจะต้องใช้ตลอดมานะครับ
ซึ่ง กระทรวงการคลังนั้นเป็นที่น่าเชื่อถือไม่ได้เฉพาะของประเทศไทยนะครับ
ยังเป็นที่น่าเชื่อถือของ บริษัทของทุกๆประเทศในโลกนี้นะครับ
ก็คงเรียนยืนยันอย่างนั้นนะครับ
ส่วนการปฏิบัติงานและการทำงานของกระทรวงการคลังนั้นโดยเฉพาะสพนก็ต้องเรียนว่านะครับ
สปนนอกจากมีหน้าที่ที่จะกู้เงินและก็จัดสรรเงินนะครับ
ในด้านต่างมาให้กับรัฐบาลที่จะต้องใช้จ่ายนั้นนะครับ
สพนมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างสูงนะครับว่าเงินส่วนใดที่จะใช้นั้นเป็นเงินกู้
สปนก็จะนะครับสรรหาเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับเอามาใช้
และสบนยังมีความ ยังทราบดีว่าเงินที่กู้มาทุกทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับ
เป็นส่วนที่พี่น้องประชาชนก็จะต้องรับผิดชอบเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นสปนจึงนะครับจะไม่กู้เงินนะครับมากองไว้เป็นกองใหญ่
ก็จะบริหาร ในการกู้เงินบริหารกระแสเงินนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ เงิน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านนี้นะครับที่รัฐบาลนะครับ จะนำลงไปใช้นะครับ
ที่จะบูรณาการถึงแปดหน่วยงานแปดกระทรวงอย่างที่ท่านว่านั้นนะครับ
กระทรวงการคลังขอยืนยันนะครับว่า เรื่องเงินไม่มีปัญหานะครับเมื่อไหร่จะใช้นะครับ
กระทรวงการคลังก็จัดกระทรวงการคลังโดยสบนนั้นก็สามารถที่จะจัดสรรเงินนั้นมาให้ใช้ได้อย่างทันทีนะครับ
ด้วยความรอบครอบนะครับและด้วยความประหยัดนะครับ
อย่างที่ท่านได้พูดถึงว่าเงินประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรนั้นนะครับ
กระทรวงการคลังสามารถที่จะจัดสรรเงินอย่างนี้มาให้ใช้ได้ ทันท่วงที และมีเงินหรือไม่นะครับ
ก็ต้องยืนยันว่ามีแน่นอนนะครับกระทรวงการคลังไม่เคยบกพร่องกับกระแสเงินหรือการจัดสรรเงินเหล่านี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จึงกลับเรียนท่านสสยุทธพงศ์นะครับว่าท่านสบายใจได้นะครับในเรื่องของการจัดสรรเงินของกระทรวงการคลังนะครับ

ครับขอรัฐมนตรีสรุปนะครับของของท่านเวลาหมดไปแล้วครับแต่อนุญาตอนุญาตครับเชิญนะครับ ครับ
ขอสั้นๆครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนานั้นนะครับกระทรวงการคลังยัง ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องนะครับว่าการที่นะครับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่ ขายข้าวขายพืชผลทางการเกษตรนะครับ ได้ราคาสูงบ้างต่ำบ้าง ตลอดมาจากอดีตนะครับ
กระทรวงการคลังนะครับก็ได้เร่งรัดแล้วก็แจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆว่านะครับ ต้องพัฒนาพี่น้องเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการลดต้นทุนในการเพาะปลูกในการเพิ่มเทคโนโลยีในการจัดจำหน่ายพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับโดยเฉพาะมีต้องมีการวิจัยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือเป็นสินค้าของพี่น้องเกษ
ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพื่อได้แปรรูปไปใช้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆให้มากนะครับและโดยเฉพาะการรวมกลุ่มนะครับอย่างเช่นชาวไร่ชาวนานั้นการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะครับเพื่อลดต้นทุนอย่างที่ท่านสสได้พูดไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่มันเราสามารถทำเป็นแปลงใหญ่เป็นอุตสาหกรรมในการทำนาได้นะครับเครื่องมือเครื่องจักรแรงงานต่างๆก็จะ

ของเรานั้นก็เราก็ไปพึ่งผู้ส่งออกรายใหญ่เท่านั้นนะครับผมจึงได้แจ้งไปนะครับตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยกระทรวงการคลังนั้นก็ได้บอกว่ามีเทคโนโลยีในเรื่องของการขายตัวแทนจำหน่ายรายย่อยในต่างประเทศนั้นนะครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือเกษตรกรในด้านอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะนะครับการชดเชยอย่างเดียวนะครับการชดเชยระยะสั้น
จำเป็นที่ต้องช่วยเหลือชาวนาแน่นอนนะครับแต่การพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวนาเช่นการลดต้นทุนการเพิ่มราคาของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ชาวนาได้ผลิตแล้วนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายก็ดีสิ่งเหล่านี้นะครับรัฐบาลนี้มีความตั้งใจที่จะยกระดับนะครับคุณภาพของพี่น้องเกษตรกรของประเทศไทยนั้นนะครับให้